ฉีดห้าหมื่นเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพี่ชัยให้เพิ่ม

เดี๋ยววันนี้ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
คุณว่าใครชนะระหว่างมวยบู๊กับมวยฝีมือก่อนอื่น
แทง เขาคือขวัญโดมต่อมินบุรี ถล่มเวทีสะเทือนกับฝ่ายน้ำเงิน
โคตรมวยสมองเพชร เข่าโหด แข้งอันตราย
เขาคือตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัย
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของรองคู่เอกนะครับ
กรรมการทงชัยกิจจำลงวินิตกุล
ให้อินทราชัย สี่สิบเก้า ไฟป่า สิบเจ็ด

ให้อินทราชัย สี่สิบเก้า ไฟป่า สี่สิบ

ให้อินทราชัย สี่สิบเก้า และไฟป่า สี่สิบ

อินทราชัยนี่ดับดับไฟป่าได้สำเร็จ
โอ้โหไฟป่าเพิ่งได้แชมป์ที่อ้อมน้อยมาด้วยนะครับ

โดนดับเรียบเลย ครับ เรียบร้อยครับ

ฝ่ายแดงขวัญโดมต่อมินบุรี
ชื่อจักรราชช่อสม

ชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบ
แพ้ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สอง ครั้ง

ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

สุพรมอินอายุสิบเจ็ดปี

ชนะ เจ็ดสิบเอ็ด แพ้ สามสิบสี่ ครั้ง

ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ มุมแดงเที่ยวนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ
จะขึ้นมาซ้อมบ้านอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อที่กรุงเทพแต่ว่า

โตที่บุรีรำแล้วก็ซ้อมมวยอยู่ที่โคราชครับ

ก็เปลี่ยนมาหลายค่ายเหมือน กันนะครับครับ
ตีโต้นี่ต่อหมอศรี อบุญช่วย อ่า

จังหวะฝีมือนี่บนเวทีนี่หาตัวจับยากนะพี่ชัยนะ
ระยะหลังนี่สดใสซาบซ่าชนะมาตลอดเลยครับ
ฟอร์มหลังๆนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ

พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมครับ
ขณะที่มุมแดงนี่เขาว่ากันว่าแค้นฝังหุ่นนะ
เพราะไฟล์ล่าสุดก็แพ้เจ้าตีโต้มาดิ
พลิกล็อกครับที่เวทีมวยล่าจับเดินเมื่อวันที่๑๖มีนา
ศึกเพชรวิทยาครับของวิทยาเพชรสี่หมื่นจัดไว้
โอ้โหชกศึกลูกพี่แพ้ ด้วย แพ้เอง ครับ
วันนั้นชกร้อยสิบห้าปอนด์แต่เที่ยวนี้ชกร้อยยี่สิบปอนด์พี่ชัย
ครับวันนี้นำมาล้าง ตาให้แฟนมวยได้ดูออกตู้อ่า ครับ
เดี๋ยวดูครับพิกัดเปลี่ยนไปนี่จะเป็นตัวแปรหรือเปล่านะครับ
ดูจากสายตาพี่ชัย รูปร่างแกดูใหญ่กว่านะมุมแดง
ดูได้ลอยกว่านิดๆนะ อ่า
สูงกว่าสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ตีโต้สูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ
ที่แล้วต่อยกลางคืนที่ราชดำเนินนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เที่ยวนี้ต่อยกลางวันที่ไทยรัฐ
ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวดูครับ จะเป็นยังไงครับ
เคยใช้บริการกันมาแล้วนะครับประเภทวัวเคยค้าม้าเคยขี่
วันนี้ไม่ต้องดูเชิงมาก อ่า ฝีมือกับเข่า
ฟองช่วงหลังสดใสซาบซ่าด้วยนะครับตีโต้
ขณะที่น้ำเงินก็แค้นฝังหุ่นครับเคยแพ้คู่ปรับคนนี้มา
มุมแดงมีพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ ครับฝ่ายแดงนี่
ตอนเด็กนี่ร้อยปอนด์นี่ถือว่าเป็นยอดมวยเลยนะ
ท้าทั่วโลก อ่า ใช่ แต่โตขึ้นก็มีมีแพ้มีชนะสลับกัน

ขณะที่น้ำเงินก็มีพี่วิรัตครับ วิรัตสิทธิ์เฉลิมชัยนะครับ
ทายาทผู้สืบทอดค่ายมวยศิษย์เฉลิมชัยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายมวยเก่าแก่นะครับ
ที่อยู่ที่โคราช ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วครับ ยกที่หนึ่ง
อะยกที่หนึ่งของคู่เอกนำรายการครับ
คู่นี้ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ

ขวัญโดมต่อมินบุรีน้ำเงินตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัยต้องโต้โดยตลอดด้วยนะครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยม
ให้คะแนนมีนรงค์รวมจิตสมาจันทคล้อยแล้วก็ชุมพลอินตยศนะครับสามคน

มวยวันนี้ค่อนข้างสนุกเลยนะทุกคู่เลยนะขึ้นมาใส่เลยใส่เลย
เด็กนรกจากพัทธลุงนะ อ่า
เจ้า ขวัญโดมฝ่ายแดง

แม่เคยมียุคนึงนะ ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ตอนเด็กๆไง
นี่ตอนนี้ช่วงหลังก็มีบ้างอะมีบ้างมีแพ้มีชนะ
แต่ว่าต่อยทุกครั้งในประทับใจตลอดนะครับ

สมัยก่อนก็ยังมีขวัญรองนะตอนนี้ก็เป็นขวัญโดมก่อนแล้วก็ละเชิงนะ

นะแต่นี่ปัจจุบันนะขวัญโดม

โรงงานประกอบรถยนต์นี่ไม่ได้ใส่เกียร์ถอยหลังมาให้เลยนะ

ใส เดินอย่างนี้ตลอดเนี่ย
มีศอกคอยเสริมสลับไปเรื่อยนะไอ้เจ้า
ดูตีโต้

ลักษณะแบบนี้พี่ป่าหนึ่งถึงห้าแดงก็จะต่อยแบบนี้

อยู่ที่การยืนระยะของทางด้านตีโต้นะนะ

เพราะมันเดินตลอดอยู่แล้วอะ
โอ้โหบาทาลูกพักเลยลูกนี้
เค็มมาดิ หน้าแหงนหน้าหงายเลยนะ
ขยับเดินไม่สนยิ่งโดนยิ่งเดินนะว่างั้นนะลายเนี้ย
ไล่แขนเลยไล่แขนเลยตีไม่ตีตีไม่ตียังตีไม่ได้
เดี๋ยวดูเหลี่ยมเดี๋ยวดูเหลี่ยมของตีโต้

โต้ อ้าวเอาคืนเอาคืน
ทีเองก็ไม่ว่าทีข้าเองอย่าเองไม่ต้องมาห่วงนะ
ข้าเอาคืน พันกันแล้วคนละที
จัดจ้านนี่น้ำเงินครับถ้าบูสบ
หันแหลกนี่แดงเลย ตามสไตล์เขาอยู่แล้วนะนะ มวยใต้นี่ธรรมดาหามวยบู๊แบบนี้ยากนะส่วนมากจะฝีมือนะ

ไม่มีแซ่จ้องอะไรนี้ไม่มีแก่งคอยแก่งเสือเต้นไม่มีพวกนี้ไม่มี

นั่นคือขนโดมตีหน้าขา

ดูครับ เอาคุณแทงผมแทง

ออกอาการหรือเปล่า
ไอ้เจ้าขวัญโดมไม่สนยิ่งโดนยิ่งเดิน
มันผู้พิชิตความเจ็บปวดจริงนะครับ

มันตัวนี้เจาะแผลเก่าตลอดนะ
มวยคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วยกแรก
ตีโต้นี่ต่อยซ้ายขวาสลับ ขวัญโดมโดนถีบเข้าใบหน้าเลยครับ ขวัญโดมก็เดินเข้าหา นี่ตีโต้นี่ตีเจาะยางที่หน้าขา

ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วย

แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางนะครับกาวซีเมนต์จระเข้เขียวครับผู้สนับสนุนความดุเดือด
เชิญติดตามต่อยกที่สองครับ
ขอบคุณ ฟอร์ดเรนเจอร์นะครับเกิดมาแกร่ง

ต่อครับยกที่สองแล้วชกน่ารักมากเลย

เข้ามาติวเข้มบอกว่าช่วงในนี้

อยู่แดงเชียร์แดงต้องทำใจ

ที่อะไรที่มีอยู่เนี่ยเจ้าตีโต้

ต้นต้องทำใจสำหรับทางด้านฝ่ายแดง

ตีโต้น้ำมนต์ถ้าหมดโดนตีตายเหมือนกันนะ

ต้นทำใจป้ายมันจะแซงได้หรือเปล่านะครับ
สำหรับทางด้านขวัญโดม

มัดเท้าเข่าศอกรับไว้เลย

ต่อยท้องต่อยท้องเจอแข้ง

พยายามเดินติดในเข้าไปครับเข่ามันต้องแก้ด้วย

ความถือว่าเป็นมวย

สิทธิ์เฉลิมชัย

ฉายาเด็กนรกนี่ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยอยู่แล้ว

ต้นตามสไตล์มวยฝีมือจัดจ้าน

รอจังหวะรอโอกาสลงเอว
ลงเอวล็อก ล็อกรัดเล่น

กรรมการไม่ดิ้นไม่ตีแยก

ตีโต้นี่ล็อกให้ตีล็อกให้แยกอยู่แล้วไม่ได้เอาตีนะครับ

ศอก ทำท่าจะแตกได้นะครับแบบนี้
เดินเพลินนี่โดนเลยนะครับ

งัดศอกอย่างเดียวนะอีโต้
แต่ว่าขวัญโดมนี่ดื้อไม่เลิกดื้อไม่เลิกครับดื้อตลอด

แตกจนได้อะพี่ป๋า แตก แตกไหมแตกไหม มี

เหลือคิ้วขวาเหลือคิ้วขวา
ถีบทำไมจังหวะแตกจนได้
ก็บวกศอกอย่างเดียวเลยคมมากด้วยครับ

ถ้าโดนแตกก่อนนี่อาจจะมาวงนิดนึง

นี่คือสุดยอดมวยสามคู่
ที่ว่าชกกันชนิดระเบิดโลกเลยนะครับ

ยันมาคู่เอกนี่โอ้โหใส่กันไม่หยุด

โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน

หมดยกซะก่อนเข้มข้น

ชัว สับอยู่หลายดอก

ตกจนได้ครับ
ขวัญโดมก็ พยายามจะเข้าเป้นกยี่สก
ตีวงในครับ อ่า

แล้วนะครับมีตำหนิแล้วเดี๋ยว
ดูครับ ประเภทบ้าเลือดหรือ
เปล่าครับยิ่งเห็นเลือดยิ่งคึกครับ
เอาตามต่อยกสามครับ ขวัญโดมนี่หัน

มาต่อยในยกที่สาม ตีโต้นี่

ฝ่ายทั้งเมืองนี้มันตีโต้หรืออีโต้

ม ยิ่งโดนยิ่งเจ็บยิ่งเดิน

พานี่โดนศอกเข้ามาอีกแล้ว
ระวังเลยนะครับ โอ้โห มานี่คือ

คู่มวยสุดมันครับ นี่ โอ้โห

ใส่ไม่หยุดเลย ขวัญโดม

กันลงทุนตลอดโอ้โห

ยังไม่ท่วมจอยังไม่ท่วมจอ
หน้าไปก่อนตอนนี้ อ่า

เลือดมันออกเยอะ

มาด้วย ล็อกล็อก

ขวัญโดม ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่า

แผลแตกด้วย นี่นี่คือ
ความสุดมันของไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชม ดุเดือด

ไอ้เจ้าตีโต้
ความขยันของขวัญโดมมันโอ้โหทะเลาะ

แฟนมวยที่ชอบมุมแดงนี่ก็ลุ้นน้ำเงินหมด
อย่างเดียวนะครับลุ้นตีโต้หมดถ้าไม่หมด

นี่ตอนนี้ยังโต้ตลอดด้วย

ลายตรงเนี้ย หน้าตาบวมปูดไปหมด
แล้วนะครับ ขวัญโดม ต้องเดินให้ตลอด
นะครับเดินให้ติดด้วยอยู่นอกกัน

ฝ่ายทั้งเมืองนี้มันตีโต้หรืออีโต้

หมดหรือเปล่าตีโต้

หนึ่ง สอง สามนี่เดิน

สามเอาอย่างนี้บาทาลูกพัก

ฝ่ายทั้งเมืองนี้มันตีโต้หรืออีโต้

ตีไปเรื่อยล็อกไปเรื่อย

เลยนะพี่ป่าไม่หยุดเลยหยุด

ขยับออกมา รอดักรอแทง

โอ้โห บาทา
บาทา โอ้ โหดูลูกนี้ สวยงาม เลยครับ
ดู มันมันมันสุดยอด

ชกแบบนี้นะ

นี่มันบอกไม่ถูกเลย
ยกสาม มวยคู่เอกเนี่ย

โหเลือดแดงเลย ทั้งตีโต้นี่
โอ้โหถีบเข้าไปที่ใบหน้าเต็มเต็ม
ขวัญโดมก็พยายามไล่ต่อยหมัดแรกเลย

นี่หน้าแดงเป็นกวนอูแล้ว

กรรมการต้องหยุดให้แพทย์สนามขึ้นมาดูแผล
แล้วก็อนุญาตให้ชกต่อย

ทั้งเหงื่อเสียทั้งเลือด ครับ

ตามต่อครับยกที่สี่

เนื่องจากว่าระบบการสูบฉีดของเลือดนะครับ

นี่คือความมันของยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์
กับมวยทีวีแบบนี้นี่สุดยอดจริงครับคุณผู้ชม

พลิกกันมาสองคู่สามคู่สามคู่สี่คู่ตลอดนะ

เริ่มต้นมาสักนิดต้องมีสารตั้งต้นเข้ามาสักหน่อยก่อน ศอกอย่าง เดียว เลย ตอนนี้ โอ้โห ต่าง ฝ่ายต่าง แลกเลยต่างฝ่ายต่างแลกเลยอันตรายทั้งคู่เลยนะ เนี่ย คือมวยยอดมวยไทยรัฐที่ตรงเนี้ย
นะตามทัศนวิจารณ์ของบรรดาพี่น้องแฟนมวยน่ะส่วนมากจะวิจารณ์มวยตัวแพ้
ตลอด เออ แล้วคู่นี้นะ แม่มันพลิกล็อกแบบน่าเกลียดน่าเกลียดทุกคู่เลยนะ
เสียงเฮดังเลยนะพี่ป่า สงสัยนะอาจยังต้องลุ้นต่อนะ

มันดื้อตลอดอยู่แล้วไอ้เจ้าขวัญโดมอะ
เอาว่ายังไงพลิกเหลี่ยมพยายามพลิกไปเลยครับ

เอาล็อกไม่ล็อกแล้วตีล็อกแล้วตีไปเรื่อย
มันท้อไม่ได้นะท้อไม่ได้เลยต้องเดินตลอด
อย่าไปอมลูกท้ออย่าไปอมบ๊วยเด็ดขาดครับ
ตอนนี้ต้องเดินต่อ แม่เดินแล้วต้องทำด้วยนะครับ
ตีโต้ตอนนี้เลือกแล้วเลือก
เข้าในมาเดี๋ยวเอาศอกสับก่อน
ดักด้วยศอกเลยโอ้โหคู่นี้ชกน่ารักมากท่านผู้ชม
เสียงเฮเริ่มจะดังเหมือนกันนะ
หมดหรือเปล่าตอนนี้แฟนมวยมองอย่างเดียวเลยน้ำเงินหมดไหม

โอ้โหมันดุเดือดทุกคู่
โอ้โหวันนี้สนุกจริง

แล้วพลิกหนักด้วยเลยพี่ป่าไม่ได้พลิกน้อย
กับยอดมวยไทยรัฐจะมีอีกหรือเปล่าคู่นี้จะมีอีกไหม

หันแบบนี้ก็โดนตุ๋ยอะดิ เอาว่า
ต่อยังต้องเดินต่อยังไม่จบเกม

สารภาพเลย แม่ลูกลูกถีบนี่ต้อง
ลูกนี้ โชว์โชว์เลยตอนนี้ ในช่วงปลายยกที่สี่ครับคุณผู้ชม
มันมาเห็นกันจะแจ้งตรงตรงนี้เองนะนะ
เร่งเยอะเร่งแล้วมันไม่ยุบแล้วมันคอยดักคอยแทงสายตาคอยดู
มายอดอัจฉริยะฝีมือจริงๆครับไอ้ไอ้เจ้าตีโต้ตัวนี้นี่
เจอแลกหมัด โดนหมัดพลิกหักเทนี่นี่พละกำลังไม่รู้ว่าใครเหนือใครละ
นอนนิ่งนะจ๊ะลูกนี้นิ่มเลยต้องเดินนะครับ
โอ้โห
วยคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วสี่ยก นี่ภาพช้ายกที่สี่
ฝ่ายตีโต้นี่ปั้มตีหัก ขวัญโดมนี่เสียหลักลงไปนอน
พอตีโต้นี่มีสับศอกตลอด
ขวัญโดน นี่โดน ถีบเข้าไปหน้าเต็มๆพี่เลี้ยงหรอก
นักมวยฝ่ายแดงขวัญโดมนี่โดนแล้วเริ่มจะสารภาพ
นี่โดนมาเสียเชิงชายเลย หนึ่งคน
ช้ำหมดแล้วขาก็ช้ำหน้าก็ช้ำ
เอาต้องเปิดก๊อกสุดท้ายเลยครับเหลืออีกสามนาที

ลองเร่งดูช่วงต้นน้ำเอ้าติดตามครับ
โดนถีบหน้าเป็นว่าเล่นเสียเชิงประกายหมดเลยพี่ปะแดงนะ
ก็เรียกว่า เต็มที่ ของขวัญโดมเลยนะโอ้ขวัญ โดม

มันผิดจังหวะพอมวยพอแตกปุ๊บแล้วมันเกมเปลี่ยนเลยนะ

โอ้ไอคิวมันสองร้อยกว่าเลยนะแบบนี้ยิ่งกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อีกนะ

คอยดักคอยแทงสายตาคอยดูอาวุธมวยเจ้าขวัญโดมนี่ทำไม่ได้เลยนะ
คิดได้ทำไม่ได้ มีหันเหมือนกัน

มันเสียวแต่มันเสียวไม่สุดพี่ปะมันเสียวนิดๆเสียวนิดๆ
มันยัดไส้ไหม

คู่ที่ผ่านมานี่ไม่ได้พลิกแบบน้อยนะครับ

เดี๋ยวคู่ต่อไปดูนะครับจอมกิติสิทธิ์นฤมลกับโบ
นันซ่าสกิจรุ่งโรจน์ ในพิ

ทายาทแห่งบางไทรก็เกิดอาการท้องเสียครับใน
ชกกับเทพบุตรชห้าพยักษ์ก็ไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้น
น้ำเงินบอกให้พอแดงพอที่ไหน

เละเป็นโจ๊กมันระเบิดโยนใส่โจ๊ก
พี่ป่า อันนี้ต้องยอมรับนะ

คราวนี้ก็เล็งไปที่น้ำเงินว่าจะไปเจอกับใครแล้ว

อ่าอันนี้ถอยเยอะไปนิดนึง
เพราะค่านิยมของแฟนมวยในยุคนี้ก็รู้อยู่แล้ว

คะแนนจะไม่ได้ด้วย แต่พอดีวันนี้ มันมันชกสวย อ่าแล้วโปรโมเตอร์ก็ไม่นิยมด้วยอ่า

ลักษณะบิดเหลี่ยมนิดเดียวแล้วออกเลยนะ

มวยไทยสมัยนี้ถอยเกินสองเก้าก็น่าเกลียดแล้ว
ท่านผู้ชมมีข่าวดีมาบอกนะครับ
สำหรับชาวสมุทรประการกับกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่หนึ่ง
พบกับพาเลทคอนเสิร์ตจากลูกทุ่งสาวเสียงดีปาวลีพรพิมล

จากรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
แฟนจะได้พบกับเป๊กกี้ศรีธัญญา
พร้อมจะมามอบโชคให้คุณหนึ่งล้าน

ในวันเสาร์หน้า สามสิบ เมษายนนะครับ

เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่ม

การต่อสู้ระดับโลกครับ

หมด โอ้โหชกน่ารักมากวันนี้โชว์เลยครับ

ไม่มีปัญหานะครับคู่นี้ผู้ชนะนะครับ

ชนะคะแนนขวัญโดมต่อมีนบุรีไป